ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่จะพาคุณไปตามหาร้านอร่อยแบบไม่ธรรมดา
โดยการแข่งขันในครั้งนี้เราจะแบ่งเป็นสองทีม
เพื่อไปพิชิตความอร่อยตามเส้นทางที่เรากำหนด
และหากทีมไหนไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกันก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปในภารกิจครั้งนี้
ส่วนทีมที่พ่ายแพ้ก็จะต้องเจอกับชะตากรรมที่เขาไม่อาจเลือกได้
พลากุ้งหัวหน้าภารกิจกินให้ไวไปให้ถึง
ทีมพลากุ้งพุ่งไฟ
บัญชาบุญสมสุขหรือหมูหยอง ลูกทีมพละกุ้งพุ่งไป
ลุยตามมา

กินให้ไวไปให้ถึงครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่พระปฐมเจดีย์
ที่ที่เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญและทรงคุณค่า

และที่นี่นะครับยังเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ
แต่ที่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของภารกิจที่คุณจะต้องไปต่อเท่านั้นนะครับ

ทีมไหนที่สามารถกินให้ไวและไปให้ถึงจุดสิ้นสุดได้เร็วที่สุด
ทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะของภารกิจนี้ครับ
ทีมที่แพ้จะต้องเตรียมตัว รับบทลงโทษ ที่อาจจะต้องทำให้คุณถึงกับต้องคลานกลับบ้านเลยทีเดียว

ผมเชื่อประสบการณ์ของพี่เอกชัยศรีวิชัยของผมเก่งแล้ว

และนี่คือซองที่บรรจุเงิน สามพันห้าร้อย บาท พร้อมกับแผนที่ที่จะพาคุณไปยังร้านที่เรากำหนดไว้ให้ครับ

พัน อ้าว อ้าวแล้วที่นี่อะไรกินอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิ
และร้านอาหารทั้ง สาม ร้านนะครับที่คุณจะต้องไปในวันนี้นั่นก็คือ

ร้านที่หนึ่งนายชัว

ไปฟูจิเลยเหรอวันนี้ ไม่ได้ไป

ภูเขาไฟอะ ใช่แพงมากผมว่า แพงกว่า

อย่ายอมอย่ายอม มาครั้งนี้ถือว่ามาเหนือมาก

ภูเขาไฟ วัดเปล่าไปใส่สุดท้ายหนัก

ที่เหลือไปร้านสุดท้ายอ้อยหวาน

โชคดีกับการตัดสินใจของคุณนะครับ

ให้คุณผ่านภารกิจนั้นไปได้ครับ

เฮ้ยเฮ้ย ไปไปไปไปไปไป เอ้ยปล่อย

และร้านสุดท้ายร้านที่สามถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ

ได้วางเงินไว้ในร้านที่หนึ่งแค่หนึ่งร้อยบาท

และร้านสุดท้ายร้านที่สาม เก้าร้อย บาท

พวกเขาจะต้องเจอกับอาหารอะไร
และปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละร้าน

ผมอะเนี่ยสมุทรปราการผมมาบ่อย

อด

เด็กศิลปากรต้องรู้จักเคยมากิน
แจ่มแจ่มอร่อยอร่อยโอ้โหหมูแดงแจ่มเลย นายชู

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินในร้านที่หนึ่งจำนวน สองร้อย บาท
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ทีมคุณพระกุ้ง วางเงินในร้านที่ หนึ่งจำนวน หนึ่งร้อย บาท

โอ้โหคนอย่างแน่น คนอย่างแน่น จริงๆ ผมรู้แต่ผมฟอร์มไม่รู้ เด็กเทน แน่นจริงดีลงไปไม่เยอะเออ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

เวรกรรมแล้วกู เฮ้ยแป๊บนึง อันนี้ อันนี้เป็นของทีมพี่ภาคกุ้งนะครับผมวางเงินหนึ่งร้อย ผมแถมให้เป็นสามจาน ครับผม
นี่ นี่เป็นคนมีน้ำใจ Oh yeah, ต้องพิเศษสองจาน อันนั้น

เมนูข้าวหมูแดงในตำนานของร้านนายชัวข้าวหมูแดง
ที่ขึ้นแท่นเป็นร้านอันดับหนึ่งเรื่องข้าวหมูแดงของจังหวัดนครปฐม
ซึ่งหมูแดงของร้านนี้เป็นหมูแดงที่อบแบบเนื้อล้วนๆไม่มีมันหมูมาผสม
เสิร์ฟหมูแดงมาเต็มจาน พร้อมกับไข่ต้ม ราดด้วยน้ำราดหมูแดงที่เข้มข้น
กล่อมหวานอร่อยแบบสุดๆ
กินแล้วกินแล้วกินแล้ว กินแล้ว เฮีย ไม่น่าแถม
มาดูจะใช้ท่าไม้ตายราชาแห่งความมุมมาม
อุ้ยตายมันใช้ท่าไม้ตายแล้วงั้นลองใช้ท่าไม้ตายด้วย
อือหือ

พ่อพี่อะเหลือให้มุมมามอีกเยอะเลย